คือคุณผู้ชมคะตามข่าวนี้เนี่ยมันหลายความรู้สึกนะ
ใจหนึ่งก็รู้สึกดีใจที่น้องออกมาได้แล้ว
แต่อีกใจหนึ่งก็ยังเป็นห่วงยังกังวลอยู่ว่า
แล้วอีกเก้าชีวิตที่จะออกมาจะออกมาปลอดภัยดีไหมยังไง
น้องออกมาได้ สิบสาม ชีวิตออกมาได้คือใครครับ
เขาเป็นวิสัญญีแพทย์ชาวออสเตรเลีย
คนนี้ถูกพูดถึงมากระดับโลกเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขามาช่วยในภารกิจครั้งนี้ก็คือคุณหมอแฮริสนั่นเอง
ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการดำน้ำมากว่า สามสิบ ปีค่ะ
คนนี้แหละเขาเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญ
ถือว่ามีบทบาทสำคัญในภารกิจครั้งนี้นะคะ
เพราะว่าปฏิบัติการทยอยนำตัวทั้ง สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงเนี่ย
มีขึ้นหลังจากที่คุณหมอแฮริสเนี่ยประสานงานกับทางการไทย
แล้วก็ร่วมเดินทางเข้าไปในถ้ำหลวงค่ะ
ไปตรวจสุขภาพของน้อง
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าน้องเนี่ยสุขภาพร่างกายสุขภาพใจแข็งแรงดี

ดังนั้นทั้ง สิบสาม ชีวิตสามารถที่จะดำน้ำออกมาได้
พร้อมกับทีมกู้ภัยอย่างแน่นอน
พอนายแพทย์แฮริสหรือว่าคุณหมอแฮริสยืนยันแบบนี้แล้ว

ปฏิบัติการเมื่อวานก็เลยเริ่มต้นขึ้น
แล้วคุณหมอแฮริสเคยร่วมงานกับหน่วยกู้ภัยระดับโลก
มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการดำน้ำลึก
อย่างเมื่อปี ห้าสี่ เนี่ยค่ะคุณหมอแฮริสเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง
ของปฏิบัติการในการกู้ศพนักดำน้ำหญิงชาวออสเตรเลีย
ที่เสียชีวิตในถ้ำที่เมืองมิลิเซน

นอกจากนี้คุณหมอแฮริสก็ยังเคยร่วมภารกิจ
สำรวจถ้ำหลายต่อหลายแห่งในโลกนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียจีนรวมถึงนิวซีแลนด์
ซึ่งคุณหมอก็มีความสนใจในการสืบสวนอุบัติเหตุ
เกี่ยวข้องกับถ้ำแล้วก็การดำน้ำอีกด้วย
ได้ฟังประวัติแบบนี้คุณสมบัติครบถ้วน
ดังนั้นค่ะก็ถือวางใจได้
ที่คุณหมอได้เข้าไปแล้วก็ตรวจสุขภาพน้อง
แล้วก็เป็นคนยืนยันว่าเนี่ยสิบสามชีวิตออกมาได้นะคะ
ส่วนมุมมองของนักดำน้ำที่มีชื่อเสียงของบ้านเรา
ก็คือพี่ใหญ่นะฮะพี่ใหญ่คือนายเฉลิมพลหงยนต์นะครับประธรรม
ประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำ

แล้วก็เป็นนักดำน้ำในจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวานก็ได้มาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยเหมือนกัน

แต่ว่าก่อนจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่ใหญ่หรือว่านายเฉลิมพลเนี่ย
เรามาดูสื่อต่างประเทศกันสักหน่อยนะครับ
มีการรายงานเกี่ยวกับข่าวสารในบ้านเราอย่างไรนะครับ
มีการรายงานว่าทีมนักดำน้ำชาวต่างชาติ
เข้าสนับสนุนภารกิจของหน่วยซิล
ในการพาตัวนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำเมื่อวานนี้
แล้วแต่เป็นนักดำน้ำมือฉมังระดับต้นของโลก
โดยเฉพาะทีมนักดำน้ำห้าคนจากอังกฤษ
ผู้เคยตะลุยดำน้ำในถ้ำที่ลึกที่สุดของโลกมาแล้วเนี่ยนะครับ
อดีตนายกสมาคมดำน้ำแห่งอังกฤษ
ระบุว่าทีมนักดำน้ำชาวต่างชาติ
ที่เข้าสมทบภารกิจของหน่วยซิล
ในการพาสมาชิกทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงเมื่อวานนี้
แล้วแต่เป็นนักดำน้ำฝีมือชั้นปรมาจารย์ของโลก

ผู้เคยผ่านการดำน้ำสำรวจในถ้ำลึกที่สุดของโลก
โดยทีมนักดำน้ำของอังกฤษ
ที่เดินทางจากอังกฤษมาร่วมเสริมทีมช่วยชีวิตหมูป่า
ได้แก่เจสันมอลินสัน
ผู้เคยทำลายสถิติโลกด้วยการดำน้ำระยะทาง แปดจุดแปด กิโลเมตร
ไมเคิล เคลตันนะครับนักดำน้ำแห่งสภาการกู้ภัยอังกฤษ
คริสโตเฟอร์จีเวลนักสำรวจชาวอังกฤษ

แกรี่มิเชลผู้เชี่ยวชาญการกู้ภัยในถ้ำ

นักดำน้ำถ้ำระดับโลกที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปี
ที่คุณอริยาได้เล่าให้ฟังนะฮะคุณหมอริชาร์จเนี่ยนะครับ
โดยนายเอวิสระบุนะครับว่าการดำน้ำในถ้ำ
มีความแตกต่างจากการดำน้ำในพื้นที่เปิด
คือมันมีความสำคัญอย่างมากที่ต้องใช้นักดำน้ำในถ้ำ
โดยเฉพาะพาทีมหมูป่าออกมาให้ได้
เนื่องจากนักประดาน้ำเหล่านี้มีประสบการณ์ในการปฏิบัติภารกิจ

การมองเห็นต่ำพื้นที่น้อยและไม่มีช่องอากาศด้านบน
ซึ่งหากเด็กไม่ตื่นตระหนกเกินไปนัก
พวกเขาทุกคนจะออกมาได้อย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับ
นี่คือความคิดความเห็นของนักดำน้ำระดับโลก
และอย่างที่บอกไปว่าเรามาฟังความคิดความเห็นของ
รมาจารย์ด้านการดำน้ำของบ้านเรากันบ้างดีกว่า
มาพูดคุยกับคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิ
เพราะว่าพี่ใหญ่เขาเคยมีโอกาสเข้าไปร่วมดำน้ำ

พี่ใหญ่พูดถึงวิธีการนำเด็กออกมา
และก็ชื่นชมเหลือเกินกับหัวจิตหัวใจ
และร่างกายที่แข็งแกร่งของหมูป่าอาคาเดมี่
ฟังเสียงการสัมภาษณ์พี่ใหญ่นะครับ
แต่ดูสุดที่ยากก็ตรงสามแยกที่จะไปพัทยาบีช
ซึ่งตรงนี้สิบห้าเมตรจะเป็นจะเป็นไฮไลท์ที่จุดที่ต้องมุดลงไปแบบคอหานะครับ
ยากไหมพี่ตรงนี้พี่ใหญ่ได้ดำไหมตรงนี้
ตรงนี้ไม่ได้เข้าไปเขาเป็นเป็นเป็นจุดที่เอ่อจุดที่สามแยก
ซึ่งเราอยู่แค่โถงสามเราไม่ได้เข้าไปครับ

คือโดยสภาพการแล้วเนี่ยหน่วยซิลเนี่ยเขาแข็งแรงเขาฝึกมาเขาไหวแน่

แต่กับเด็กแบบคนที่เพิ่งฝึกดำน้ำเลย
อันนี้เราไม่นับเรื่องสภาพร่างกายนะเขาคงประเมินกันแล้วว่ามาได้
คนเพิ่งฝึกแบบนั้นแล้วประกบมาสองหนึ่งอย่างนี้

คือเด็กยังไม่ต้องทำอะไรมาก
เพราะว่าเด็กแค่เกาะคนหน้าออกมา
คนหลังเป็นคนดันนะดันเด็กขึ้นขึ้นไปตามคนแรกไปก็แค่นั้น
แต่ถามว่าเด็กจะสะพายถังไหมไม่ได้สะพาย
ก็ไม่ติดอะครับเพราะว่าคนหน้าคนหน้าจะเป็นคนเบิกทางให้
เพราะฉะนั้นก็คือเด็กไม่ได้ลำบากเกินไปนัก
เด็กสามารถไปได้ด้วยการทั้งดึงเชือกตามเขา
แล้วก็มีคนประคองหลังคอยดันไปด้วย

ประกบหน้าประกบหลังเรามีแต่ทีมต่างชาติพาออกมาเนี่ย

แต่ว่าต่างชาติมีสิบคนนี้มันก็ช่วยได้แค่มาห้าคน

แต่ว่าที่ดำน้ำคือแค่สิบ สิบคน สิบคน ใช่

เท่ากับว่ายังไงเต็มที่ชุดนี้ก็ได้แค่ห้าคน

ใช่เข้าไปแล้วก็ช่วยออกมาใช่ครับอืมก็เหลืออีกสี่
ถ้าชุดนี้ไปช่วยห้าคนเสร็จปึ้ง
กลับไปช่วยอีกเลยได้ไหมไหวไหม
ก็อาจจะเหมือนวันนี้อาจจะเหมือนวันนี้

แล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์อัดอากาศเข้าไปใหม่ทั้งหมดสิบใบ

โถงหนึ่งถึงโถงสามที่บอกตอนนี้น้ำแห้งแล้วเดินอย่างเดียวเดินได้

ถ้าเดินก็ประมาณสักสองชั่วโมง

ก็มีเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ตามรายทางรับเป็นช่วง

ดำน้ำก็คือไปด้วยกันถึงเวลาดำน้ำช่วยในน้ำ
แต่พอขึ้นมาปุ๊บก็มีเจ้าหน้าที่ตามจุด
ใช่บนบกนี่มีเจ้าที่คอยรับเปรย์รับอะไรส่งเป็นช่วง

เพราะผมก็ยังเป็นห่วงว่าโอ้โหถ้าดำขนาดนี้แล้วเขาจะมาเดินต่อไหวเหรอ
เพราะว่าบางช่วงมันจะมีเนินประมาณสักเก้าสิบองศาที่เราต้องส่งลงมา

ถ้าทีมของต่างประเทศมีถังสแปรไว้นะครับ
ไม่ได้เอามาแค่ชุดหนึ่งต่อคนหนึ่ง
ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะออกมาหมดนะครับ

ระหว่างเรื่องของฝนตก

ปัจจัยอื่นพี่ใหญ่ห่วงอะไรที่สุด
ระหว่างเรื่องต่างพวกนี้ใน
ในสถานการณ์ที่ทั้งเก้าคนยังอยู่ที่เนินนมสาว
แต่ว่าเราต้องดูในโถงก่อนว่าที่ตอนนี้

เพราะฉะนั้นเราต้องประเมินตรงนี้ก่อน

ซึ่งเราห่วงเรื่องน้ำด้วย

การหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปแล้ว

ตอนเด็กอยู่สิบสามคนโอเคพออยู่

ผมว่าอากาศกลัวว่าอากาศจะไม่พอ
นี่แหละครับก็เป็นบทให้สัมภาษณ์ของพี่ใหญ่นะฮะ

ขั้นตอนและวิธีการต่างในการที่จะพาเด็กออกมา

ชื่นชมความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจของหมูป่าทั้ง สิบสาม คนนะครับ
พี่ใหญ่เองบอกว่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ
วิธีการในการจะนำพาอีกเก้าคนออกมา
จะต้องใช้แผนใช้ขั้นตอนอย่างไร
แต่เชื่อมั่นนะครับว่าทางทีมทางพบศูนย์เอง
จะมีการวางแผนไว้เป็นอย่างดี
คือเมื่อวานนี้ทั้งคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนก็ถามด้วยนะว่า
วิธีการนำออกมาคุณผู้ชมคือมันมีภาพที่แชร์ในโลกโซเชียลไง

เหมือนบนถุงออกซิเจนห่อเป็นแพ็คเกจเรียบร้อยแล้ว
ให้เด็กนอนอยู่ในถุงออกซิเจนเฉย

ใหญ่เขาบอกว่าไม่ใช่ภาพนั้นเป็นภาพที่ฝรั่งเศส
ใช่เป็นการดำน้ำดำถ้ำที่ฝรั่งเศสเขา
เป็นภาพเก่าแล้วนะฮะดังนั้นก็ขอให้อย่าแชร์
ใช่ค่ะเรื่องนี้นี่เน้นย้ำนะคะว่าเช็คข้อมูลที่ถูกต้อง
เช็คข้อมูลที่ชัวร์อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าชัวร์ดีกว่านะคะ
เพราะว่าเมื่อวานผู้ว่าก็ผู้ว่าพยาวพบศูนย์ก็ไม่ได้บอกถึงวิธีการ

แค่บอกว่าเด็กก็จะเกาะหน่วยดำน้ำออกมาเท่านั้นเอง
แล้วก็บอกว่าเชื่อว่าพี่สื่อผู้ประกาศ